จากเหตุก่อการร้ายอุกอาจกลางเมืองหลวงของอินโดนีเซียเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจก็มีการเปิดเผยชื่อนายบารันนาอิมขึ้นมาค่ะ
ซึ่งชื่อนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มไอซิสชาวอินโดนีเซียที่ตอนนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่ในซีเรียค่ะ
ชายคนนี้เป็นใครนะคะและมีแรงจูงใจอะไรในการโจมตีบ้านเกิดของตัวเอง
เราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
หลังจากที่กลุ่มไอซิสออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีกรุงจาการ์ตาเมื่อวานนี้
ทางผู้บัญชาการตำรวจกรุงจาการ์ตาก็ได้เปิดเผยชื่อบารันดาอิมขึ้นมา
โดยบอกว่าชายสัญชาติอินโดนีเซียผู้นี้เป็นผู้บงการก่อเหตุโจมตีกรุงจาการ์ตา
โดยนายนาอิมได้เดินทางไปซีเรีย
และขณะนี้กำลังสู้รบร่วมกับกลุ่มไอซิสในเมืองรักกาประเทศซีเรีย
และเชื่อว่าขณะนี้เขากำลังสร้างผลงานเพื่อที่จะทำให้เกิดการยอมรับ
ให้ขึ้นมาเป็นผู้นำไอซิสสาขาอินโดนีเซีย
หลายคนตั้งคำถามว่านายบารันนาอิมเป็นใครมาจากไหน
และมีแรงจูงใจอะไรในการวางแผนก่อเหตุรุนแรงทั้งหมดนี้
ซึ่งทางสื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซียก็ได้เปิดเผยเรื่องราวของชายผู้นี้
โดยพบว่าเขาเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน ปี สองพันห้า

เกิดที่เมืองเปกาลองกันในจังหวัดชาวากลาง
และเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มคาติบานูซันทารา แนวร่วมนักรบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในซีเรีย
นายนาอิมเคยถูกตำรวจอินโดนีเซียจับกลุ่มตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในข้อหาครอบครองอาวุธอย่างผิดกฎหมายและต้องโทษจำคุกอยู่สามปี
จากนั้นมาเขาก็มีบทบาทโดดเด่นในหมู่เครือข่ายกองกำลังติดอาวุธในเมืองโซโล

จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเขาได้เดินทางไปซีเรีย
เพื่อร่วมรบกับแนวหน้าไอซิสในประเทศซีเรีย
โดยมีแนวคิดที่ว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอินโดนีเซีย
ที่มีประชากรชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก
ให้เป็นประเทศอิสลามแบบสุดโต่งและเคร่งจารีตมากกว่าที่เป็นอยู่
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วขณะที่อยู่ในซีเรีย

สรรเสริญการโจมตีในกรุงปารีส
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน
และยังบอกกับผู้สนับสนุนของเขา
ว่าให้ทำตามแนวทางการโจมตีที่กรุงปารีส
และให้ถือเป็นแรงบันดาลใจ
ผู้เชี่ยวชาญที่ติดตามเรื่องการก่อการร้ายในอินโดนีเซีย
ต่างเคยได้ยินชื่อของนายนาอิม

ในการก่อเหตุระเบิดหลายครั้งในเมืองโซโล
หรือเมืองสุรากาต้า พุ่งเป้าวัดพุทธ โบสถ์คริสต์

รวมไปถึงการวางแผนก่อเหตุโจมตีในช่วงวันชาติอินโดนีเซีย
เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วด้วย
ในเดือนเดียวกันนั้นเขายังได้เขียนบล็อก
สนับสนุนปฏิบัติการโจมตีของนักรบไอซิสสายโลนวูฟ
ปลุกใจให้คนเหล่านี้ลุกฮือขึ้นต่อต้านทางการอินโดนีเซีย
สำหรับเหตุโจมตีครั้งใหญ่ในกรุงจากาต้า
ผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อการร้ายต่างมองว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใต้จมูกของตำรวจอินโดนีเซีย
เพราะก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์
กลุ่มไอซิสเพิ่งเผยแพร่ข้อความในบล็อก
ว่าทำอย่างไรจะขยับจากรูปแบบกองกำลังในป่า
มาสู่นักรบป่าคอนกรีตอย่างศูนย์กลางสำคัญในจาการ์ตา
ผ่านข้อความเทเลแกรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งนายนาอิมบอกว่าสำหรับผู้สนับสนุนนักรบไอซิสก่อเหตุโจมตีในอินโดนีเซียนั้น

สิ่งที่สำคัญคือเพียงแค่รอเวลาและจังหวะเท่านั้น
โดยที่ปรึกษาด้านข่าวครองของอินโดนีเซียได้เปิดเผยว่า

ได้มีการตรวจพบข้อความสนทนาทางเทเลแกรม
ระหว่างนักรบไอซิสที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการโจมตี
โดยใช้รหัสการโจมตีว่าคอนเสิร์ต
โดยเนื้อหาของคอนเสิร์ตนั้นเข้าถึงรูปแบบการจัดการมากขึ้นเรื่อยๆ
และเมื่อเดือนที่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่คู่สนทนาสามคนได้กล่าวถึงการโจมตีหลายๆครั้งพร้อมกัน
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ต่อต้านก่อการร้ายของอินโดนีเซียยังเชื่อว่า

ขณะนี้มีผู้เป็นแนวร่วมไอซิสสายจีฮัดหัวรุนแรงในอินโดนีเซียอย่างน้อย หนึ่งพัน คน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน